มาแล้วค่ะมาแล้วเล่าเส้นเป็นเรื่องกลับมาแล้วสำหรับใครนะคะที่กำลังงงหรือสงสัยว่าศิลปะกับอาหารจะมาปะกันได้ยังไงบอกเลยค่ะว่าไม่ต้องจินให้เหนื่อยเหตุ
เพราะว่าตอนนี้เมนูเส้นจากสิบปะคาเฟ่พร้อมเสิร์ฟแล้ว
ละครับเล่าเส้นเป็นเรื่องมาทีนะครับก็ต้องมาชิมเมนูเส้นของทางสิบปะแห่งนี้นะครับผม
นูแนะนำของเรามีอะไรบ้างครับวันนี้ พาสต้าไส้อั่วแล้วก็อะไรอีก พาสต้าไส้อั่ว ซอสข้าวซอยค่ะ

ก่อนอื่นต้องถามถึงสองเมนูนั้นก่อนแล้วกันนะครับ
กับพาสต้าไส้อัวกับซอสข้าวซอยเนี่ย

ถึงเอาอาหารเหนือมาไว้ในอาหารร่วมสมัยของยุธยา

ที่เป็นเป็นภาคกลาง

คนก็ต้องการความหลากหลายมากขึ้น
ก็เลยเป็นเริ่มเอาของเหนือมา
แล้วก็อนาคตก็จะเป็นภาคใต้มาด้วย

ก็คืออยากให้ร่วมสมัยไม่ใช่เฉพาะอายุทยาเท่านั้น

เมนูนี้เราคิดเองไหมว่าอยากจะเอาอะไรมาผสมผสานกับอะไร

ทุกอย่างเลยเหรอ ใช่

แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ซอสมะเขือเทศสูตรของทางร้านค่ะ
สุดท้ายแล้วก็ใส่ มะกรูดซอย
อืมให้มีความเป็นเครื่องเทศของไทยไทยด้วย ใช่
เลยใส่มะกรูดไป นึกว่าแบบจะรสจัด

แต่ไม่ให้เลยรสเบาของน้ำซอสเราให้ไปเผ็ดที่ตัวไส้อัวแทน
ที่นี่จะเน้นว่ารสชาติจะต้องถึงเครื่องด้วย ใช่ คือไทยก็ไทยให้ถึง จะฝรั่งก็ฝรั่งให้ถึง
เพราะฉะนั้นจะได้รสชาติของซอสมะเขือเทศแบบฝรั่ง
แต่จะมีสมุนไพรใบมะกรูดของไทยใช่ค่ะแล้วก็เจ้าตัวไส้อัวของไทยใส่ไปด้วยนะครับผม
ต่อด้วยเมนูนี้เลยข้าวซอย
ก็แน่นอนข้าวซอยของเราเราก็ต้องบีบมะนาวลงไปนะครับผม
นูส่วนใหญ่ที่เป็นจานเดียวเราเนี่ยจะมีเครื่องเคียงเป็นสลัดผักด้วยเป็นผักพวกออร์แกนิก
เครื่องของตัวข้าวซอยก็ครบนะมีทั้งหอมแดงมีทั้ง ผักกาดดองเลยนะครับ
ความเป็นข้าวซอย เปลี่ยนเส้น ครบเลยเพียงแต่ว่าเปลี่ยน เส้นลักษณะก็คือแบบเป็นผักไม่ใช่แบบเป็นน้ำ

มันก็เหมือนข้าวซอยน้ำขลุกขลิก เพราะว่าเราผสมกับน้ำพริกข้าวซอยเข้าไป

อย่างนั้นเลยไม่ได้แตกต่างจากข้าวซอยที่เราคุ้นชินนะ

แล้วก็เหนียวขึ้นแต่มันก็ยังมันสามารถคลุกเคล้ากันแล้วก็ได้รสมา
อืมเหมือนเดิมนี่เหมือนเดิมเลยเหมือนกินข้าวซอยแต่เอาข้าวซอยมาผัดแห้ง
แล้วก็เปลี่ยนเทคเจอร์ของเส้นเท่านั้นเอง ใช่ค่ะ
เรียกว่าเมนูแบบเหนือเหนือก็ลำแต๊ลำว่าลำขนาดเจ้า
แต่ว่าความลำยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเพราะยังมีเมนูซิกเนเจอร์อีกสองเมนู
ผัดไทยและต้มยำทะเลไปชมกันว่าสองจานนี้มีความร่วมสมัยยังไง
อันนี้คือผัดไทยผัดไทยเราพิเศษยังไง
ผัดไทยเราก็จะเปลี่ยนเส้นอีกเหมือนกัน
ซึ่งสัมผัสมันก็จะ ได้อยู่ใกล้เคียงกัน แต่ว่าเส้นจันทร์จะเหนียวหน่อยเท่านั้นเอง ก็ยังได้ ใกล้เคียงกัน
สูตรนี่คือทุกอย่างคือคือผัดไทยเลย เป็นสูตรของทางร้านเลย

ตัวเส้นเนี่ยดีตรงไหนรู้ไหมมันดูดซึมน้ำซอสดีจังเลย
น้ำซอสมันเข้าไปอยู่ในเส้นแบบว่าในทุกทุกอนูที่เกี๊ยว
ไปเป็นรสผัดไทยหมดเลยอะเอออันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้เข้ากันมากอันนี้แหละอะไร

อูด้งต้มยำก็คือญี่ปุ่นแล้ว ญี่ปุ่น
ใช่ไหมก็เป็นเส้นอุด้งนะฮะผสมต้มยำ
คือเราพยายามที่จะเมนูเหมือนเดิมเพิ่มเติมเส้นที่ที่แตกต่าง
คือเมนูไทยรสชาติไทยไทย

แล้วความผสมผสานคือเอาเส้นของต่างชาติมาผสมกันนั่นเอง

จุดเด่นของเราก็คือเราต้องการอาหารไทยแน่นอนที่สุด
แต่ว่าถ้าคนมาที่ยุธยาที่นี่อาหารอร่อยมากทุกที่ก็อร่อยหมด
นี่เราจะถามว่าเอ๊ะแต่คนที่อยากจะมาสัมผัสเราอย่างบรรยากาศที่นี่ใช่ไหมคะ

เราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราควรจะผสมผสานยังไงดีเป็นฟิวชั่น
สิ่งที่เราจะต้องคงอยู่ก็คือรสชาติ

มาที่นี่ก็ได้ทานอาหารแบบไทยร่วมสมัยนะ
ผสมผสานกับความเป็นฝรั่งแต่รสชาติยังไทยแท้อยู่

คือเราไม่ได้คาดหวังเรื่องของความรู้ความเข้าใจอะไร
อันนี้มันมันสอดแทรกเข้ามาโดยโดยไม่ได้ตั้งใจอยู่แล้ว
แต่ว่ามันเมื่อแบบสัมผัสแล้วมันเกิดความสุขความสบายใจ
อันนั้นเป็นสิ่งหลักที่อยากให้คนที่มาที่นี่ได้รู้สึก

อย่างมาพักเนี่ยก็อาจจะมีต่างชาติบ้าง
แต่จริงแล้วคนที่ชอบมาร้านอาหารที่นี่เป็นคนไทยนะคะ
คือต่างชาติเข้ามาต่างแดนเขาต้องหาโรงแรมพัก

แต่ว่าคนไทยก็ชอบค่ะคนไทยชอบเลยแหละ

เขาก็อร่อยแหละคือเขาเข้าใจ
ว่ามันเป็นคืออาหารไทยคนไทยก็ชอบ

ต้มยำเนี่ยมันเป็นคนฝรั่งเข้าใจอยู่แล้ว
คนที่อยากเดินทางมาสิบปะเนี่ยเดินทางมายังไง
ก็อยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ
ข้ามสะพานข้ามเข้ามาในเกาะเมือง
แล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดนึง

ก็ลองมาทานอาหารไทยร่วมสมัย

บอกแล้วว่าความฟิวชั่นในวันนี้ของเรา

ขนกองทัพเมนูเส้นมาต้อนรับนัก
ในเต็มแต่ความฟิวชั่นยังค่ะ
ยังไม่หมดเท่านี้เพราะว่าใครที่กำลังนึกถึงบรรยากาศชิลริมน้ำ
กุ้งแม่น้ำตัวเป้งสิ้นสุดการรอคอยค่ะ
เพราะว่าร้านสุดท้ายที่เราอยากจะแนะนำกันนั้นบอกเลยว่า
งานแม่น้ำก็มางานกุ้งก็มีบรรยากาศก็ดี

ค่ะจริงก็เป็นบ้านนั่นแหละค่ะแล้วเอามาทำร้านอาหาร

เป็นบ้านอยู่นานไหมครับเป็นบ้านอยู่ประมาณเกือบยี่สิบปีเหมือนกัน

เริ่มจากชอบทำเครื่องดื่มชอบทำกาแฟอย่าง เงี้ยค่ะแล้วก็ชอบทำอาหารด้วย อืม
ก็เลยคิดว่าเหมือนแบบทำร้านนี้ให้เหมือนแบบเปิดบ้านให้คนมาทานอาหาร
นั่งพักผ่อนอย่างนี้ค่ะเหมือนที่เรามาในทุกเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ค่ะ
มาคนเดียวมันเหงา ใช่ค่ะชวนเพื่อนมาเพื่อนก็เริ่มไม่มาแล้วก็เลย
ก็เลยหาเพื่อนใหม่ดีกว่า ก็เลยอยากจะเปิดเป็นร้านให้คนได้เข้ามา ใช่ค่ะ
ซึมซับบรรยากาศแบบนี้บรรยากาศริมน้ำด้วยติดน้ำเลยติดแม่น้ำเลยนะครับผม
คนกรุงเทพมาทำร้านทั้งทีแน่นอนว่าอาหารคงไม่ธรรมดา ค่ะ
อาหารที่นี่เป็นอาหารประเภทไหนครับ เป็นสไตล์โฮมเมดค่ะ
วันนี้พี่น็อตไปไหนมาบ้างแล้วค่ะ โอ้ก็ไปมาสองที่นะครับผม
ก็เป็นอาหารแบบว่าอายุทยาฟิวชั่นหน่อยมีการผสมผสานกันระหว่างความเป็นฝรั่งกับความเป็นไทยเนี่ย
แต่ว่ารสชาติของความเป็นไทยนี่ก็เข้มข้นที่นี่เหมือนกันไหมเนี่ย
อาจจะคล้ายกันค่ะ แต่อาจจะต่างกันด้วยแบบสูตร
เพราะว่าของเราก็จะเน้นความโฮมเมดหน่อยเพราะว่ามันเป็นแบบเมนูที่เราชอบทำทานกันที่บ้าน
แต่ละอย่างวัตถุดิบที่เราเลือกมามันอาจจะไม่ได้อยุธยา ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่ามันก็มีความเป็นไทยที่เราทำทำกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนอาหารที่บ้านทำทานกันเวลามาพักผ่อนแบบนี้
คือเราก็ไม่ใช่ไทยเดิมเคี่ยวแกงอะไรแบบนั้น
แล้วก็ไม่ใช่ฝรั่งแบบโอปิต้าอะไรอย่างนี้
เอาล่ะดีแบบนี้เราอยากจะรู้แล้วว่าที่บ้านนี้เขาทานอะไรกันนะครับผม
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นะครับ ได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
จากเมนูอาหารจานโปรดของคนในครอบครัว
บอกเลยว่าที่นี่จัดเต็มทั้งอาหารและเครื่องดื่ม
มีทั้งมุมนั่งชิวนั่งชิคหรือจะนั่งกินลมชมน้ำก็มีนะคะ
แต่ที่เด็ดไม่ได้มีแค่วิวค่ะเพราะว่าเมนูอาหารที่นี่ก็เด็ดเหมือนกัน
อยากรู้ว่าจะเด็ดขนาดไหนช่วงหน้ามาตามกันต่อค่ะ
พอคลุกเคล้าแล้วได้กลิ่นของโหระพาลอยขึ้นมานะครับผม

ลองชิมตัวไส้อั่วดูนะคะ เป็น meatball
เป็นไส้อัวเลยที่แบบไม่มีความกรอบของไส้ห่อหุ้มเท่านั้นเอง
ค่ะแล้วเนื้อมันจะไม่แห้งเท่ามันจะมีความ juicy